ช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนศรีคิ้วเดชอุดมที่นครราชศรีมาค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาขับรถกำลังจะกลับบ้านรถเสียจอดรถลงไปพยายามจะซ่อมรถ
อยู่ดีมีรถอีกคันหนึ่งพุ่งมาชนจนเสียชีวิตนะคะ
ควานหาอุปกรณ์ซ่อมรถที่ลิ้นชักหน้าคอนโซล
พอหาประแจเจอนายภูมินก็เปิดประตูรถลงจากรถไปซ่อมซ่อมเครื่องที่ด้านหน้ารถ
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เปิดประตูลงมามีรถกระบะขับมาเร็วค่ะ
พุ่งชนนายภูมินแบบเต็มเต็มเลยนะคะจนร่างลอยกระเด็นไปไกลประมาณสิบเมตร
นายภูมินตกกระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่ค่ะ
คืนเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มครึ่งตอนนั้นเขาก็นั่งอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงดังตู้มนะคะคิดว่ายางระเบิดแล้วรถอาจจะไหลตกข้างทาง
พอวิ่งมาดูปรากฏว่าไม่ใช่เป็นรถชนแล้วก็มีคนเสียชีวิตอยู่กลางถนนด้วยอะค่ะ
ได้ยินเสียง คือตึ้มก็แบบก็เลยแบบบอกน้องน้องอีกคนนึงอะค่ะว่าเนี่ยเสียงรถชนกัน
ก็เลยบอกอย่างนี้ก็เลยออกมาดูตรงกระจกก็เห็นรถพี่เขาตกข้างทางมาฝั่งนี้
ก็เลยวิ่งไปดูคือตอนนั้นถนนมันโล่งอะค่ะ
คือแบบเห็นรถแกจอดอยู่คันเดียวแล้วแบบไม่มีไม่มีรถคันอื่นมา
ก็เลยวิ่งวิ่งไปดูกันทีแรกที่วิ่งไป ก็คือแบบ เห็นแต่ประตู
ประตูฝั่งฝั่งคนขับอะค่ะมันแบบมันพับไปแล้ว
เหมือนโดนโดนชนนั่นแหละแต่ว่าคือไม่รู้ว่ารถอะไรชน
แล้วก็เห็นสภาพพี่แกก็ยังไม่ได้เดินดูรอบนะคะตอนนั้น
ใช่รถมันก็หักเข้าแค่
ใช่แค่หัวมันก็แบบแค่หัวค่ะ
ที่แรกคิดว่ารถยางแตกด้วยซ้ำ
ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ
ไม่รู้เลยว่ารถที่มาชนจนทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยเป็นรถแบบไหนอะไรยังไง
เพราะว่าที่รถกระบะของผู้ตายไม่มีสีติด ไม่มีร่องรอยเฉียวชนอะไรนะครับ
แล้วแถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย หนีไปเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วนะครับว่าเป็นรถแบบไหนอะไรยังไง
สำหรับศพของผู้ที่เกิดเหตุเนี่ยคือนายภูมินเนี่ยนะครับ
ญาติกำลังรอการรับศพนะครับจะถูกส่งกลับถึงบ้านคืนนี้
บ้านเกิดอยู่ที่บ้านนาสแบงอำเภอศรีวิรัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ทางพี่สาวทางญาติญาติเนี่ยบอกว่า ผู้ตายนี่เขากำลังจะแต่งงานด้วยนะครับ
กำลังจะจัดงานแต่งงานในปีหน้าก็มาเกิดเหตุรถชนเสียชีวิตซะก่อน
เขาเป็นลูกชายคนที่สิบเอ็ดของบ้านเพิ่งกลับบ้านมาล่าสุด
เดือนที่แล้วมิถุนายนเพราะว่าคุณพ่อเสียชีวิต

ขับมาจากบุรีรำจะกลับโรงงานสระบุรีอ้างว่าไม่เห็นไหลทาง
มีรถยนต์จอดเสียอยู่ก็ช่วงนั้นหลับในด้วยก็เลยเสียหลักเสียหลักฉลับชน
เฉียวชนกับไหลทางตกไหลทางก็เลยไม่ได้จอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะไปมอบตัวที่สพโชคชัยวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเจอแล้วเจอตัวแล้ว